บอกเลยว่าผัวใหม่หาไม่ยาก
พูดแบบนี้แหมมันของขึ้นอยู่นะคุณผู้ชมนะ

เพราะว่าคำว่าผัวใหม่เนี่ยมันหาไม่ยาก
เออเป็นไงขู่ใครหรือเปล่า
ตามมาด้วยข้อความบอกว่าผู้หญิงเนี่ย

เขาสู้เขาดิวเขาปังแล้วเขาก็ไป
เป็นไงเออแบบไม่ง้อไม่ง้อเนี่ยนะโอ้โห
ฟังแล้วมันเสียวสันหลังวาบอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ

เป็นห่วงพี่แจ๊คธนพลยังไงกันดีล่ะบ้านนี้นะคะ
จ๊ะเองก็มาตอบคอมเมนต์คนสนิท

บอกว่าโดนขึ้นเสียงตวาดใส่ค่ะ
เราเนี่ยกลับมาจากทำงานเหนื่อยเลย
ยิ่งคนตื่นเช้าอยู่ก็เล่าไปฟิลทำนองนี้นะคะ
ในคอมเมนต์ก็คนสนิทแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันใหญ่เลย
มีทั้งคนมาหยอกคนมาแซวบอกว่าแม่ใจเย็นหน่อยนะฮะ
กองเชียร์บางคนก็บอกว่าปังไม่ไหว

ส่วนคนที่หักมุมหน่อยดูจะเป็นพี่สาวคนสนิท

เข้ามาแซวบอกว่าสวยมากจ้า

เออคือแบบว่าถ้าทำเป็นเก่งแล้วอย่าไปเหงานะ
ไปคิดถึงเขานะอะไรอย่างนี้
คอมเมนต์นี้ของพี่ไดแฟนคลับก็กดไลค์กันรัวเลยนะคะ
ส่วนพี่แจ๊คธนพลตอนนี้เป็นไงบ้างอะ
เห็นข่าวนี้แล้วรีบเลยนะพี่
รีบไปง้อเตรียมเปย์มีเท่าไหร่เทให้หมดหน้าตักเลยนะคะ
น้องจ๊ะคนสวยจะได้อารมณ์ดีไม่หาหรอกคนใหม่พูดไปงั้นแหละ
เวลาคุยกับแฟนต้องให้เสียงอ่อนเสียงหวาน
แล้วก็พูดอยู่ไม่ต้องท่องไว้คำอะไรเยอะแยะ
พูดไม่กี่คำได้ครับได้จ้าสุดยอด
แค่นี้เออแฟนรักแฟนหลง

ที่บ้านดูอยู่ได้ครับได้จ้าอย่างนี้เออ